วันนี้คนกรุงเทพได้มีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้มาทำงานก็กลับบ้านไปพร้อมกับผู้ว่าคนใหม่

กรกตประกาศชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นผู้ว่ากทมคนที่สิบเจ็ดครับ
นี่ฮะ วันนี้มีรายงานข่าวบอกว่าท่านเนี่ย พอพอทราบ
ก็ยังไปลงพื้นที่จริงก็ไปลงพื้นที่ปกติแหละ
ตั้งแต่ตอนที่ยังรู้ผลยังไม่ได้ประกาศรับรองแล้ว ค่ะ
ก็ไปลงพื้นที่ปกติวันนี้ไปลงพื้นที่ที่แฟลต์ดินแดงนะครับ
ปรากฏว่าประชาชนที่เขารู้ข่าวเขาก็มาชาวกรทมเขามาแสดงความยินดี
นะฮะ ผู้ว่าคนที่สิบเอ็ดนะคะ

ค่ะขออภัยค่ะ นี่ค่ะก็ทางกกตประกาศออกมาแล้วก็ให้เหตุผลบอกว่า ครับ
การที่คณะกรรมการเลือกตั้งไม่สามารถประกาศผลการเลือกตั้งได้ทันที
ที่ได้รับรายงานผลการนับคะแนนเนื่องจากทางกกตนั้นต้องดำเนินการให้เป็นไปตามที่
กฎหมายกำหนดนะคะก็คือต้องดำเนินการตรวจสอบเบื้องต้น
ตามมาตรา สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น
หรือผู้บริหารท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองก่อนนะคะนี่ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เกาะติดเลยค่ะเพราะว่าก็มีรายงานมาก่อนหน้านี้ว่า
ตอนบ่ายนะคะก็น่าจะมีการประกาศออกมาจากทางกรกต
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ไม่ใช่ภาพข่าวเก่านะครับ
เป็นภาพสดนะตอนนี้แล้วลองให้ฟังเสียงบรรยากาศนิดนึงได้ไหมฮะ
อาจารย์เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูดูขอระเบียบใหม่ ได้ไหม
ถือไหม แม่แม่ถือนะ อาจารย์คะวันนี้ อาจารย์อาจารย์ อ่าครับ
ก่อนอื่นก็วันนี้ลงพื้นที่เขตดินแดงนะฮะ
ก็มากับท่านว่าที่สก จากพลังประชารัฐท่านว่าที่สกอนงครับ
ก็มาดูนี่แล้วอยากมาดูพวกไอ้พิพิธภัณฑ์พวกห้องสมุดแล้วก็มาดูสัญญาที่ให้ไว้กับ เรื่องการปรับปรุงเรื่องสุขอนามัย
ซึ่งผมว่าปัญหาหลักปัญหาหลักคือเรื่องหนูคงต้องดูเรื่องนี้ฮะ
แล้วก็ระหว่างเดินทางก็ได้ยินข่าวว่ากกตรับรองพอดี ก็เลยมาฉลองกับท่านสก พลังประชารัฐเลยเห็นไหมเรามีข่าว
อาจารย์เลือกยังไงคะว่าจะมาลงที่ดินแดง
ไม่มีอะไรหรอกก็คือดูจริงแล้วเราไม่ค่อยได้มาเยี่ยมห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมา
ก็อยากมาดูห้องสมุดแต่มาดูพิพิธภัณฑ์บ้าง แล้วเผอิญได้เยี่ยมโรงเรียนด้วย
ก็เป็นจุดสำคัญที่เราไม่ค่อยได้มาแล้วก็จะเดินต่อมาคือตรงนี้มีครบเลย
ตั้งใจจะมาอยู่แล้วใช่ไหมคะ

อาจารย์บรรยากาศวันนี้มันก็เลยเป็น

เลือกเราแล้วเขายินดีแสดงความยินดีกับเราแล้วก็ฝากปัญหาฝากความหวังไว้ที่อาจารย์อาจารย์อยากจะขอบคุณยังไงอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณประชาชนทุกท่านนะครับ สำหรับทุกคะแนนเสียงที่ให้มานะครับ

ถือว่าผมก็เป็นตัวแทนของทั้งสามสิบเอ็ดคนที่ลงสมัครนะ
ผมว่าเราก็พร้อมที่จะเริ่มก้าวเดินต่อไปแล้ว
กกตรับรองเนี่ยคือก้าวเดินต่อไปก็ขอให้เดินไปด้วยกันครับ
แล้วเราก็จะเป็นผู้ว่าของทุกคนนะดูแลทุกคนเหมือนกัน
ไม่ว่าจะมีความคิดแตกต่างกันอย่างไร
ผมเชื่อว่าช่วงห้าวันที่ผ่านมา เป็นบทพิสูจน์ที่ดีมากเลยนะว่า
คนกรุงเทพมีความหวังฮะ แล้วเราเดินไปด้วยกันไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยนะ
ไปทุกที่ไม่มีเลยพักทุกพักการเมืองเดินไปด้วยกัน
พลังประชารัฐก้าวไกลเพื่อไทยประชาธิปัตย์เราเชิญทุกท่านมาอย่างยินดี
ประชาชนไม่ได้สนใจเลยว่าอยู่พรรคไหนประชาชนอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้น
เมืองที่มีความหวังขึ้น ผมว่าก็เป็นก้าวต่อไปที่สำคัญฮะ
ผมเชื่อว่าจะทำให้หลายอย่างและผมดีใจอย่างหนึ่งคือว่า
นโยบายที่เราเขียนไว้หลายข้อเลยเนี่ย
ทางข้าราชการเจ้าที่ของกรทมก็เอาไปทำเลย
จริงแล้วมันเริ่มขยับแล้วถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปทำงานก็ตาม
ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
เชื่อว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็มีพลังจากการร่วมมือกับคนทุกคน
ครับ เดินมาห้าวันปัญหาแต่ละวันนี้ได้รับการแก้ไขแบบรวดเร็วทันใจเลยอาจารย์
หลังจากนี้อาจารย์เป็นผู้ว่าอย่างเป็นทางการแล้วปัญหาที่มีแต่ละอย่างนี่คือ นั่นคือ

สดนะครับที่คุณชัชชาติพอรู้ผลปั๊บก็ไปลงพื้นที่ที่ดินแดง
สกมีรับรองเพิ่มไหมครับ สกวันนี้รับรองเพิ่มอีกห้า ห้าท่านด้วยกัน
ก็คือเขตสัมพันธวงศ์หนองแขมบึงกุ่นบึงกลุ่มบางคอแหลมแล้วก็ลาดพร้าว
นะคะก็เพิ่มอีกห้าเมื่อวานสี่สิบก็เป็น